เรื่องของฟุตบอลกันบ้างนะครับบอลชายของเราตกรอบแรกไปก็แน่นอนเลยครับ
คงต้องมาแก้ตัวกันใหม่ในรายการชิงแชมป์เอเชีย
รอบสุดท้ายที่จะลุ้นโคต้าไปโอลิปิกเกมสำหรับทีมของอากิระนิชิโน
ซึ่งจะแข่งขันในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าเหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว
ส่วนบอลหญิงนะครับเป้าหมายของเราแน่นอนครับ
หลังจากนี้สร้างทีมนะครับก็อยากจะไปบอลโลกให้ได้
เป็นสมัยที่สามติดต่อกันแต่ว่าการเจอกับเวียดนามก็ไม่ใช่งานง่าย
แล้วเราก็พลาดนะครับแพ้ในช่วงต่อเวลาไป
ติดตามนะครับเบื้องหลังเกมและทั้งหมดได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ท่านช่วยกันได้ไม่หรอกครับ
ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ
แต่สุดท้ายก็แพ้กับเวียดนามในช่วงของการต่อเวลาพิเศษครับ
หลังจากนี้ภารกิจต่อไปของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็คือการเตรียมทีมลุยศึกปรีโอลิมปิก
ซึ่งโค้ชก้างนรพลแก่นสนยังยอมรับนะครับว่า
จะต้องมีการปรับจูนพอสมควร
ก่อนที่จะถึงทวนาเมนต์สำคัญครับ

ทีมชาติไทยลงสนามเจอกับเวียดนามคู่ปรับเก่าครับ

เกมครึ่งแรกเวียดนามพยายามบุกกดดัน

จากนั้นในครึ่งหลังทั้งสองทีมก็ยังไม่มีใครทำประตูได้ครับ
ทำให้จบเก้าสิบนาทีเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์

และเริ่มช่วงต่อเวลาได้เพียงไม่ถึงสองนาที
เวียดนามก็มาได้ประตูขึ้นนำจากฟรีคิก
ก่อนที่ฟาร์มไฮยีนจะหม่งเข้าไป
เวลาที่เหลือแม้ทีมไทยจะพยายามทวงประตูคืนแต่ก็ไม่เป็นผล
จบเกมทีมไทยแพ้ไปในช่วงต่อเวลาศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ส่งผลให้เวียดนามคว้าแชมป์สมัยที่สองติดต่อกัน
และเป็นสมัยที่หกของเวียดนามในทัวร์นาเมนต์ซีเกมส์
นอกจากนั้นยังทำให้ฟุตบอลสนามใหญ่ทุกประเภทในปีนี้
ทีมชาติไทยไม่สามารถเอาชนะเวียดนามได้เลยแม้แต่ชุดเดียวครับ
หลังจบเกมโค้ชก้างนรพลแก่นสนก็เปิดเผยว่าทุกคนในทีมเต็มที่แล้ว
และในอนาคตก็พยายามจะสร้างนักเตะใหม่ขึ้นมาสู่ทีมมากขึ้น
และก็ยังเชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยและเวียดนามยังอยู่ในมาตรฐานระดับที่ใกล้เคียงกันครับ เพราะงั้นเราต้องผสมผสานกันให้ได้ นะณตอนถามว่าเหนือกว่าเราไหม พี่ก็มั่นใจอะ ไม่เหนือกว่า นะครับพี่ก็มั่นใจว่าถ้าปรับจูนไปได้
ส่วนประเด็นที่น่าสนใจของเกมนี้ที่โลกโซเชียลนั้นก็มีการเผยแพร่นะครับ
ที่มีดีกรีความสวยของเธอก็ดูจะกลบความผิดหวังได้บ้างนะครับ
โดยเฉพาะจังหวะที่เธอยกล้ำหน้าให้กับทีมชาติไทยในจังหวะที่ส่งบอลเข้าตะข่าย
แม้จะทำให้แฟนไทยในโซเชียลหัวเสียอยู่บ้าง
แต่ก็มีบางส่วนที่ให้อภัยในความสวยของเธอครับ

จะมีโปรแกรมคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ โซนเอเชีย
ระหว่างวันที่๓ถึงเก้ากุมภาพันธ์ที่ประเทศจีน
โดยไทยอยู่ร่วมสายกับออสเตรเลียจีนและไต้หวัน
คัดสองทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน